เยอะแยะเลยคนบันเทิงก็เหมือนกัน
ตอนนี้ใครก็ติดจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ประกาศบอกว่าเขาติดโควิดสิบเก้าเขาประกาศผ่านไอจีส่วนตัว
จากนั้นก็จะไปทำงานนะครับแล้วพบว่าทำไมคันคันคอนะช่วงหัวค่ำนะครับ
ก็เลยไปตรวจคราวนี้โป๊เช๊พบเชื้อเลย
ซึ่งตอนนี้เขากักตัวและรักษาตามมาตรการแล้ว
แล้วก็แจ้งให้ทีมงานและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายไปตรวจหาเชื้อแล้ว
แล้วก็ขออภัยด้วยที่ต้องงดการแสดงทุกงานหลังจากนี้ไปก่อนครับ
ส่วนอาการของพี่เอสุปชัยเป็นยังไงพี่เอสุปชัยผู้จัดการดาราคนดังเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้พี่เอคือไปปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนใช่ไหม
แล้วก็มีนักแสดงหลายคนเนี่ยนะฮะกระทั่งดาราที่ไปร่วมงานก็ทยอยติดโควิดกันไป
ส่วนพี่เอติดนะฮะแต่บอกว่ากักตัวมาแล้วแปดวัน
พี่เอบอกพี่เอไม่มีอาการอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมฮะก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
หายเร็วเชื้อไม่ลงปอดครับ ค่ะ